คุณผู้ชมทีนี้คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะ
ความเห็นในโลกออนไลน์แตกเป็นสองฝั่ง
คุณผู้ชมดูคลิปแล้วส่งไลน์มาบอกเราหน่อยนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไร
คือบางคนพอเห็นคลิปแล้วด่าผู้ชายก่อนเลย
ก็ไม่ได้รู้ว่าต้นสายปลายเหตุของเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ใบ้เบื้องต้นเลยว่ามันเป็นคลิปวิวาทะที่เกิดขึ้นจากการใช้รถใช้ถนนอีกแล้ว
ดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
ในหน้างาน กองบังคับการปราบปราม ลูกหน้าทิพย์ รับผิดชอบเกี่ยวกับหน้างาน มีความ กระจกแตก
ลูกกูหน้าทิ่ม
ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง ข้อที่สองนะครับก็คือ กายที่แข็ง พร้อมที่จะฝึก ยาออกไปปฏิบัติหน้า ของร่างกาย ตลอดนะครับ อ่า

บางคนก็ตอบว่ารสลินเอ้ยจะจับใจความได้ไง
ก็ดูดเสียงออกสักขนาดนี้ตุ๊ดเนี่ย

ฉันเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะผู้ชายพี่หนวดที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เขาบอกว่ารถของผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
ไปขับปาดหน้ารถของเขาจนกระทั่งตัวเขาเองเนี่ย
ต้องมีการเบรกกระทันหันทำให้ลูกของเขาเนี่ย
ที่อยู่ในรถด้วยเนี่ยโดยสารมาด้วยกันเนี่ย
หน้าทิ่มจนได้รับบาดเจ็บพี่แกเนี่ยพี่หนวดแกก็เลยโกรธ
พอพี่หนวดบีบแตรมาหนึ่งครั้งเพื่อจะเตือนไป
แมนเตือนฝ่ายหญิงกลับไม่สำนึกอะไรใดทั้งสิ้น
มีการบีบแตรสวนกลับมาค่ะแล้วลักษณะผู้หญิงที่บีบแตรสวนกลับมาเนี่ย
คือบีบแตรเหมือนกลัวนะคะบีบแต่แกรนยาวมาก
จนกระทั่งพี่หนวดเนี่ยแกบอกว่าอดรนทนไม่ไหวค่ะ
ปรี๊ดแตกของขึ้นก็เลยกลายเป็นคลิปที่มา
คลิปนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะทีนี้อย่างที่บอกไปค่ะ
ความเห็นในโลกออนไลน์แบ่งเป็นสองฝั่ง
ฝั่งหนึ่งก็เห็นใจพี่หนวดแกนะบอกว่าเออถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของรถ
หรือว่าเป็นพี่หนวดเนี่ยแล้วมีคนมาขับปาดหน้าจนเป็นเหตุให้
ตัวเองต้องเบรกกระทันหันแล้วลูกหัวทิ่มได้รับบาดเจ็บ
เขาก็คงโกรธแบบนี้บ้างก็บอกว่าเห็นใจฝ่ายหญิงบ้าง
เพราะแน่นอนล่ะฝ่ายหญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าดูต้นเรื่องแล้ว
ฝ่ายหญิงไปปาดหน้าเขาฝ่ายหญิงผิดแต่ทำไมพี่หนวดจะต้องถือไม้นั่นน่ะ
ในมือวงกลมสีแดงถือไม้ลงมาแล้วไปทุบกระจกรถของฝ่ายหญิง
รถของเขาได้รับความเสียหาย
ทีมข่าวพยายามตรวจสอบคลิปนี้ให้นะคะคุณผู้ชมปรากฏว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนพุทธรักษาจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วมกราคม
สาเหตุมาจากฝ่ายหญิงเขาก็ยอมรับนะคะว่าเขาไปขับรถปาดหน้าของฝ่ายชาย
เพื่อที่จะกลับรถหลังเกิดเหตุฝ่ายหญิงไปแจ้งความ
แล้วฝ่ายชายก็มาที่โรงพักคุยกันเจรจากัน
เรื่องของค่าเสียหายมาจบไปแล้วจบไปแล้วนะคะ
ไม่ได้มีการดำเนินคดีใดเกิดขึ้น
ก็นำมาให้ดูแบบนี้ให้เตือนเนอะ
ค่ะ คืออ่านข่าวแบบนี้บ่อยเหลือเกินคุณผู้ชม
เวลาเกิดเหตุหัวร้อนแล้วมันก็เกิดเหตุวิวาทะกันบนถนน
กลัวว่าจะเกิดความสูญเสียนะคะ